ข่าวที่ต้องบอกว่าหลายคนติดตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าครึ่งหนึ่งข้องใจอีกครึ่งหนึ่งเห็นใจ
คือกรณีเรื่องที่ว่ามีเด็กสิบขวบ จมน้ำเสียชีวิต แล้วเพื่อนน้องอะที่ไปเล่นน้ำด้วยกันบอกว่า อืม
น้องถูกคนสติไม่ดีที่เล่นน้ำอยู่ในสระน้ำอะเดินขึ้นมาลากตัวลงไปโยนในสระน้ำ
แล้วก็ปล่อยให้น้องจมน้ำเสียชีวิตคือวินาทีตอนแรกที่เกิดเหตุแล้วตอนที่พ่อเนี่ยเขามาเห็นร่างลูกเนี่ย
พ่อร้องไห้แทบขาดใจเลยแต่อย่างที่บอกว่าอีกฝั่งนึงเขาบอกว่าใช่จริงหรือเปล่า
มันเป็นเหตุการณ์ที่คนเห็นและให้การคือเด็กใช่ไหมแล้วไม่ได้มีคนอื่นเห็น
ทางฝั่งของครอบครัวของคนที่ว่าสติไม่ดีเขาก็บอกว่าคือถ้าทำจริงตัวเขาต้องเปื้อนน้ำเปียกน้ำสิ
นี่มันไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลยเอาคุณผู้ชมลองดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มันเกินมันเกินสามสิบนาทีแล้วครับ อันนี้คือวินาทีที่นำร่างของน้อง
จมน้ำเสียชีวิตขึ้นมาได้นะคะพ่อนี่คือร้องไห้แทบสิ้นสติจริงจริงอะ
แล้วที่เห็นพ่อพยายามเขย่าพยายามเรียกคือพ่อยังมีหวังนะว่าลูกจะตื่น
คือพยายามปลุกว่าฟื้นสิลูกตื่นสิลูกจนกระทั่งหนึ่งในญาติถามเจ้าหน้าที่บอก
มีโอกาสฟื้นไหมเจ้าหน้าที่ตอบกลับไป
บอกมันเกินสามสิบนาทีแล้วครับน้องไปแล้วอะ
คือพ่อเนี่ยคือร้องไห้แบบใจสลายไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
ซึ่งเหตุการณ์นี้เพื่อนและพี่ชายฝาแฝดของน้อง
ไปเล่นน้ำด้วยกันเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
จักรยานออกจากบ้านมาที่อ่างเก็บน้ำจะมาช้อนประกัด

ท่าทางคล้ายคนสติไม่ดีกำลังเล่นน้ำอยู่
น้องที่เสียชีวิตก็เลยเดินเข้าไปหาถามบอกว่าน้ำลึกไหม

แต่เดินมาอุ้มน้องแบกขึ้นบ่าแล้วลากลงไปในน้ำ
ห่างจากขอบอ่างประมาณสิบเมตรแล้วก็ปล่อยให้น้องยืนอยู่ในน้ำคนเดียว
ซึ่งตรงนั้นน้ำลึกประมาณหน้าอกแล้วน้องก็จมน้ำไป
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเห็นก็รีบวิ่งไปตามชาวบ้านมาช่วย

ทีนี้หลังจากที่เด็กให้การอีกตำรวจมาตามจับเลย
ผู้ชายคนนี้นะคะที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อเหตุ
ไปจับได้ที่บ้านพักข้างโรงโม่ปูน
ลักษณะเนี่ยคือเขาเหมือนเป็นผู้ป่วยออทิสติก
ลิ้นไก่สั้นคล้ายคนสติไม่สมประกอบ
ตัวเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ
ทางฝั่งของย่าที่เลี้ยงดูมาก็บอกว่าหลานฉันไม่ได้ทำ
เพราะถ้ามันทำมันลงไปเล่นน้ำตัวมันต้องเลอะต้องเปลือต้องเปื้อนบ้างสิ

ฉันถามหลานหลานฉันก็บอกว่าไม่ได้ทำ
มันก็เลยมีความคิดเห็นออกเป็นสองฝ่าย อืม

พนักงานสอบสวนสพนปลือนะคะก็นำตัวผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะ

แล้วก็มีพ่อกับป้ามาร่วมฟังการสอบปากคำด้วย
ก็มีการช่วยสื่อสารเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ย
คือด้วยความที่เขาเป็นผู้ป่วยด้วยเป็นออทิสติกลิ้นไก่สั้นด้วย

ก็เลยให้คนในครอบครัวที่คุ้นเคยกับการสื่อสารเนี่ย

พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำตัวเขาฝากขังศาลจังหวัดพัทยานะคะ
พอตรวจประวัติไปเนี่ยเขามีประวัติ รักษาอาการป่วย
แล้วก็เป็นบัตรคนพิการระบุประเภทห้า
และหกคือเป็นความบกพร่องทางสติปัญญาและทางการเรียนรู้

ลูกชายบอกกับพ่อว่าไม่ได้ทำ
เด็กสามคนมาชวนให้ไปเล่นน้ำ
ลูกชายก็ไปเล่นแต่อีกสองคนไม่ได้ตามมา
แล้วตรงที่ไปเล่นเนี่ยเป็นน้ำลึกก็กอดกับเด็กที่ตาย
แต่พอรู้ว่าจะจมน้ำก็เลยแกะมือเด็กออก

เขาไม่รู้จะช่วยยังไง น้องๆได้ได้ได้ได้เรียกไหม ก็ว่าเรียกก็ควรเรียกแหละเพราะว่ามันไม่เรียกไม่ได้ด้วยกันเงี้ย เรียกคนโตนี่ก็ไปไอ้ไปเล่นด้วยกันทีนี้ตอนแรกไปเล่นน้ำมันตื้นก่อน พอพัก พักหลังก็ เห็นไม่สนุกก็เลยไปเล่นน้ำลึกหน่อยทีนี้กอดเอวกันเงี้ย
พอแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนท่า เออ พอตกน้ำลึกน้องก็ปล่อย นี่น้องขาไม่ถึงดิน ขาไม่ถึงพื้นก็เลย

วันนี้กับครอบครัวก็ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณน้องนะคะ

ก็คุณพ่อนี่แหละเป็นคนจุดทูปอัญเชิญวิญญาณ

ซึ่งผลชนสูตรเนี่ยแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
ว่าขาดอากาศหายใจเพราะจมน้ำ
ทีนี้พ่อบอกพ่อไม่เชื่อ

ไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาสติไม่ดี
เอ้าทำไมอะพ่อแต่เขามีประวัติการรักษาแล้วมีบัตรผู้พิการเลยนะ
พ่อบอกว่าก็ตอนที่พ่อไปสังเกตการสอบปากคำ

ก็ถามตอบคุยรู้เรื่องทุกอย่างเลย
แต่พอถามคำถามสำคัญว่าแล้วทำไมไม่ยอมช่วยน้อง

พ่อเลยไม่เชื่อ ว่าเขาพูดไม่รู้เรื่อง

ส่วนย่าของผู้ตายนะคะย่าของน้องที่เสียชีวิต
ก็บอกว่าย่าทำใจไม่ได้ยังไงก็ทำใจไม่ได้
แต่ย่าย่าจะค่อนไปทางสายความเชื่อค่ะพี่อุ๋ย
ว่าเนี่ยเมื่อก่อนจำได้เลย
มันมีเรื่องอาถรรพ์ฝาแฝด
คือบางทีบางพื้นที่เขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเด็กแฝดไง
คือเขาบอกย่าบอกเคยมีพระที่นับถือเตือนบอก
ถ้าบ้านไหนมีลูกแฝดเนี่ยพ่อต้องบวชแก้แก้เคล็ดให้นะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องสูญเสียคนใดคนหนึ่งไป
ย่าบอกพอมาเจอเรื่องนี้นะจากที่จะเชื่อไม่เชื่อย่าเชื่อเลย
และที่ผ่านมาก็เคยเตือนลูกชายแล้วบอกบวชนะบวชให้หลานหน่อย
แต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะ
เป็นแบบว่าเชื่อ เขาความเชื่อของทางบ้านเขา
เพราะเคยมีแฝดอยู่ ที่สิงห์บุรี

ถ้าได้ลูกแฝดตั้งแต่เล็กแล้วครับมันได้ขวบสองขวบ
แต่พ่อมันพูดกันจนลืม

ไม่เกี่ยวกับว่าบวชให้พ่อกับแม่ของ

ให้ลูกต่างหากสิบวันห้าวันหรืออะไรอย่างนี้
เบื้องต้นก็คือบอกเลยว่าอยากให้ตำรวจดำเนินการกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
คือย่าก็บอกว่าหลานย่าเป็นเด็กดี

บอกหลานย่าเนี่ยนะขยันด้วย
ช่วยเหลือครอบครัวทำงานบ้านตลอด
เพราะฉะนั้นไม่มีใครทำใจได้เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น